และพยายามแสดงศักยภาพของตัวเองออกมา

ให้กับทีมชาติไทยในอนาคตต่อไป
ดูมีความมุ่งมั่นแล้วก็ พยายามจะแสดงศักยภาพออกมาให้ให้เต็มที่กับการที่ได้รับโอกาสในการติดทีมชาติครั้งนี้ก็เป็นเรื่อง
ดีต่อตัวนักกีฬาของทุกคนเองผลต่อไปข้างหน้าในการที่ที่ที่จะมีโอกาสติดทีมชาติในในรายการเอเชียนคัพรอบรอบคัดเลือกครับก็
ก็หวังว่าทุกคนจะ แสดงศักยภาพที่ดีที่สุด
มาให้ให้โค้ชเห็นแล้วก็เป็นตัวเลือกกับทีมชาติต่อไปในในอนาคตครับ

แล้วก็เสียไปลูกเดียวส่วนทีมไทยเจอกับทีมจากเอเชียใต้มาสี่เกมหลังสุดนะครับ
แล้วก็ชนะบังกลาเทศนะครับอุ่นเครื่องเหมือนกัน
ในช่วงปี สองพันสิบสอง เนี่ยเจอต่อเนื่อง สอง ทีม แล้วก็มา สองพันสิบเก้า นะครับ
ส่วนสามนักเตะที่น่าจับตามองของเนปานนะครับก็คือ
กีรันเกมเชงครับ ผู้รักษาประตู วัย สามสิบเอ็ด ปีก็เคยเล่นในลีกของปากีสถาน
แล้วก็อินเดียแล้วคว้าแชมป์ลีกได้ทั้งสองลีกเลยนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งคนโรฮิตจันทร์ครับเกาหลังในวัยสามสิบปีก็ค้าแข้งในลีกของอินโดนีเซีย
กับสโมสรเปอร์ซิจ้าจากาต้าลงเล่นให้กับทีมไปแล้วเนี่ยเจ็ดสิบสี่เกมนะครับ
แล้วก็เป็นตัวหลักตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด เลย แล้วก็กองหน้าเนี่ยมีทาง อาจารย์บิสจานะครับ
ก็เป็นดาวรุ่งในวัย ยี่สิบสาม ปี ลงฟาดแข้งกับทีมชาติไปแล้ว สี่สิบเก้า นัดยิงไป เจ็ด ประตู
คาดการณ์กันหน่อยครับสิบเอ็ดตัวจริงของทีมไทยนะครับประตูเนี่ยศิวรักษ์เทศสูงเนิน
ก็ทำไปแล้ว สิบสี่ คลีนชีตมากสุดในไทยลีกซีซั่นนี้จะลงเฝ้าเสานะครับ
ประการหลังน่าจะเป็นทางมาเนลทอมเบียกับทางกฤษฎากาแมนจากชนบุรี
แบ็คขวาเนี่ยนรึบดินวิรวัฒโนดมนะครับจะออกสตาร์ทก่อน
แล้วก็มีฟิลิปโลเลอร์กับทางซิสตองโดเป็นตัวเลือกด้วยนะครับ
ส่วนแบ็คซ้ายธีรทรบุญมาทันลงเป็นตัวจริง
กลางนะครับไม่มีชื่อของสหรัฐพิธีวัฒน์ก็จะเป็นคิวของ
วีรเทพป้อมพันธ์จากเมืองทองจับคู่กับชาววัดวีรชาติ
มิดฟิลของ บี จี ที่ทำไปแล้ว เจ็ด แอสซิสต์ในไทยลีกซีซั่นนี้
ตัวลุกทางขวาเอกฤทธิปัญญานะครับน่าจะเซอร์ไพรส์เป็นตัวจริงได้
อดิศักดิ์ไกรสอน ทีมไทยปัจจุบันนะครับอันดับหนึ่งร้อยสิบสองของโลกนะครับ
แนนนะครับหากอุ่นเครื่องสองแมชกับทางเนปาแล้วก็สุรินามเนี่ยชนะได้หมดนะครับ

ในการแข่งขันเพิ่มเติมเพื่อนำมาประกอบการจัดอันดับต่อ